เด็กชายวัยสิบสองปีนะครับขี่จักรยานยนต์พาอีกคนนึงเนี่ยอายุสิบปีไปด้วยกัน
เขาขี่ไปกลุ่มใหญ่แต่คันนี้ไม่รู้ทำอีท่าไหนเข้า
โซ่หลุดรถสะบัด ล้มคว่ำอยู่กลางถนนจังหวะมีรถตามหลังมา
กระบะคันนี้ฮะเขาบอกเขาเบรกแบบเหยียบเบรกจมมิดอะค่ะ
ชาวบ้านบอกเบรกหัวทิ่มอะค่ะคันหลังชนต่อต่อกันอีกสี่คัน
ไม่อย่างนั้นนี่ก็เหยียบจักรยานยนต์คันนี้เห็นไหม แล้วเด็กสิบสองปี
จักรยานยนต์เนี่ยต้องอายุสิบห้าปีนะฮะถึงจะทำใบขับขี่ได้
แล้วเขาขี่กันมาเป็นกลุ่มแบบหลายสิบคันเลยนะ ถูกต้อง
นี่ค่ำเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่ถนนสายเขาสามชั้นบ่อทองหมู่หนึ่ง
ตะบนบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนะฮะประมาณสองทุ่มนะครับ
จักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำนะ คว่ำอยู่กลางถนนมีคนเจ็บเนี่ยเป็นเด็กชายวัยสิบสองปีนะครับ
แล้วก็มีเด็กอีกคนนึงนะครับเป็นคนซ้อนอายุสิบปีนะครับ

เรื่อยครับ เกาะกันเองหรือยังไง รถไม่รถมันโซ่มันล็อกครับ ครับ ครับ โซ่มันล็อกโซ่มันตกไปเหรอ แล้วเลยฟั่ม
แล้วก็เลยทำให้เกิดเหตุให้พลิกอัพก็ชนกัน
แล้วคนเจ็บอีกคนนึงบาดเจ็บเป็นขนาดไหนมั่ง

แล้วตรงนี้เราเป็นแผล ก็หลุดแล้วก็ล็อกครับแล้ว หนูมาจากไหน

แล้วเป็นไงโซ่โซ่ตก
นี่ครับท่านผู้ชมครับน้องสองคนเนี่ยบอกว่าขี่ซ้อนกันมานะครับ
มาจากตำบลพลวงทองขี่กันมาเนี่ยสามสิบกว่าคัน
กว่าคันเมื่อคืนนี้สองทุ่มแต่ว่าคันนี้ระหว่างทางเขาโซ่หลุด
แล้วก็ล้อไม่หมุนรถมันสะบัดล้มคว่ำกลางถนน
โชคดีกระบะที่ตามมาเนี่ยเขาเบรกนะเขาเบรกแบบเบรกเอี๊ยดเลยอะจมมิดอะ
ก็ชนกันสี่คันนะครับ เด็กชายวัยสิบสองปีนะครับ
มีบาดแผลฉีกขาดที่แก้มด้านซ้ายแล้วก็ศีรษะนี่ก็กระทบกระเทือนด้วยนะครับ
วมปูดอยู่นะครับส่วนเด็กสิบปีคนซ้อนเนี่ย
มีแผลถลอกเล็กน้อย รถที่น้องขี่มาก็มอเตอร์ไซค์สภาพเก่าแล้วนะครับยามาฮ่าสีดำคันนี้นะครับ
ป้ายทะเบียนนี่แบบลางอะเก่ามาเลยอะ
จะโทษใครดีอะเรื่องนี้ น้องก็ต้องรู้ตัว
ใช่นะปล่อยให้ขี่มาแล้วนี่ถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่เลยนะครับ
มีเจ้าของรถที่ชนกันเนี่ยเขาบอกว่าเห็นกลุ่มจักรยานยนต์ขี่มาเป็นกลุ่มใหญ่
แซงหน้ารถของพวกเขาไปสักพักเดียวเอ้าคันหนึ่งคว่ำครับท่านผู้ชมครับ
คว่ำหรือยังไง อ๋อรถเขาคว่ำ อ่า ที่ว่าเป็นเด็กแว้นนะนะที่คว่ำเกาะกันเองหรือไง เขาคว่ำครับ ใช่ค่ะ น่าจะมาเกาะกันเอง อันนี้ไม่เห็นพี่เห็นตอนมันกิ้งแล้ว อันนี้ก็เบรก อ๋อ เราเลยแตะเบรก แล้วคันหลังเลยมาทิ่ม ใช่ค่ะ ก็เลยมาตาม
คดีนี้ตำรวจสพโพทองเจ้าของคดีนะครับบอกว่าก็ต้องเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบสวนกันแหละ นะ
แม้ว่าจะไม่มีใครชนใครน้องล้มคว่ำเองแต่เด็กอายุสิบสองปีแบบนี้
ขี่จักรยานยนต์ออกมาแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วปัญหาก็คือรถกระบะที่เขาต่อต่อกันมาเนี่ย
แล้วก็ชนกันเสียหายไปสี่คันเนี่ยใช่ก็ต้องมีคนรับผิดชอบโอ้โห